คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
กว่าสิบเดือนที่ผ่านมานะคะประเทศไทยต้องเผชิญมรสุมครั้งใหญ่ชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยค่ะ
การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะที่ไม่เพียงแต่เป็นวิกฤตสาธารณสุขเท่านั้น
แต่ยังทำลายเศรษฐกิจจนย่อยยับค่ะอุตสาหกรรมแล้วก็กิจกรรมต่างต้องหยุดชะงัก
และไม่ใช่แค่ชาติเดียวนะคะแต่พังกันทั้งโลกค่ะ
ซึ่งคาดว่านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้
จะเป็นปีที่เศรษฐกิจไทยค่ะอยู่ในภาวะตกต่ำรุนแรงที่สุด
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ แน่นอนนะคะว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
ส่งผลกระทบโดยตรงกับอุตสาหกรรมส่งออกและก็ท่องเที่ยวของไทยค่ะ
โดยเฉพาะอย่างหลังนะคะที่เจ็บหนักสุดสุดซึ่งจากผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะคะ
อยู่ที่ลบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะซึ่งถือเป็นการติดลบครั้งแรกในรอบสิบปี
ยังรุนแรงยิ่งกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตต้มยำกุ้งเสียอีกค่ะ
และนับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะคะ ทั้งสองส่วนค่ะ
ส่งออกแล้วก็ท่องเที่ยวล้วนเป็นไปในทิศทางลบค่ะ
โดยมูลค่าการส่งออกไทยนะคะอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
ลดลง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ
ส่วนการท่องเที่ยวค่ะจากที่ปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเกือบ สี่สิบ ล้านคน และสร้างรายได้มหาศาลนะคะ
ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ หก ล้านคน มีรายได้เพียง สามแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท
เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะคะลดลงถึง เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แม้เวลานี้ค่ะการส่งออกจะค่อยฟื้นกลับมา
แต่การท่องเที่ยวยังคงน่าเป็นห่วงค่ะว่ารายเล็กรายน้อยเนี่ย
ปิดกิจการไปไม่น้อยแล้วก็มีแววว่ากลุ่มธุรกิจขนาดกลางค่ะ
ก็ดูท่าจะไปไม่ไหวหลายราย ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าพอจบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จะเหลือผู้รอดชีวิตกี่รายค่ะ

แต่ว่าถลายลงไปแล้วก็ต้องต้องลุกขึ้นให้ได้
นั่นก็คือเสียงของท่านอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ค่ะ
ขุนคลังป้ายแดงภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี

เมื่อเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ต้องเร่งสะสางปัญหาเศรษฐกิจที่ยุ่งเหยิงแล้วก็หนักหน่วงทันทีค่ะ
ซึ่งก็ได้ยอมรับบนเวทีเสวนานะคะเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
จุดยืนของไทยในเวทีโลกไว้ว่า
หากเทียบวิกฤตโควิด สิบเก้า กับวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้ว

เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ กระทบจากข้างบนลงข้างล่าง
แต่กิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะยังพอเดินไปได้
ซึ่งแตกต่างกับครั้งนี้นะคะที่ผลกระทบกระจายไปทั่วประเทศ
กิจกรรมทางเศรษฐกิจต้องหยุดชะงักหมดเลย
แต่ถ้าถามว่าณเวลานี้ค่ะเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี
ท่านอาคมก็บอกนะคะว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มดีขึ้นแล้ว
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของขุนคลังป้ายแดงกันค่ะ เชื่อว่าดัชนีเศรษฐกิจนั้นหลายตัว
นั้นก็ชี้ไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ต้องฟื้นแน่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถือว่าเราดีขึ้นดีขึ้นเพราะอะไร เพราะกำลังจากรัฐบาลกำลังจาก
รัฐบาลคือเขาไปเยียวยาก่อนจ่าย ห้าพัน สามเดือน เอ่อ คนที่มีบัตรสวัสดิการเติมให้อีก ห้าร้อย บาทในช่วงระยะสั้นๆ แต่เราก็ดูแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย

นะครับ เพราะฉะนั้นก็เกิดมาเป็นโครงการ
ในเรื่องของเอ่อชิมชอบใช้

การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คงจะไม่เพียงพอค่ะ
กับสามอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เพื่อให้เศรษฐกิจไทยนะคะยืนหยัดในปี สองพันห้า

การอัดฉีดควรจะเน้น ใน sector
หรือสาขาเศรษฐกิจ ที่จำเป็นต้องช่วย
คือสาขาเศรษฐกิจซึ่งยังไปไม่ไหวเลย
โรงแรม การท่องเที่ยว
ในสมัยนายกรัฐมนตรีพลเอกชาวลิตยงใจยุทธ
ซึ่งท่านนะคะได้ย้ำว่าการอัดฉีดค่ะไม่ใช่อยู่ดีเอาเงินไปแจก
แต่รัฐบาลค่ะต้องคิดโครงการที่จะทำให้โรงแรมได้รับการใช้ประโยชน์
และก็ต้องช่วยให้คนไทยนะคะเที่ยวด้วยกันภายในประเทศได้
โดยได้ยกตัวอย่างง่ายนะคะว่าคนเที่ยวบางแสนนะคะเต็มเลยค่ะวันเสาร์อาทิตย์
โรงแรมริมชายหาดพัทยาคนก็เยอะมาก
หรือไม่อย่างกับหัวหินค่ะในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เต็มเหมือนกัน
ที่เคยมีค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็นับว่าเป็นความยากอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องช่วยในเรื่องของโลจิสติกค่ะ เช่น
หรือหัวหิน ซึ่งรัฐบาลนะคะต้องดูแลค่าใช้จ่ายตัวนี้
แทนที่จะแค่ให้คนไปก่อนแล้วก็ค่อยลดราคาค่าโรงแรมทีหลังค่ะ
อีกมุมนึงค่ะของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีค่ะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในสมัยนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชค่ะ
ซึ่งแม้จะมองว่ารัฐบาลแก้ปัญหาช้าไปพอสมควรนะคะ
แต่ท่านก็บอกว่าถ้าจะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็คงไม่ได้ค่ะ
ลองไปฟังเสียงท่านกันสักเล็กน้อยนะคะ
ในส่วนของภาค เศรษฐกิจที่แท้จริง

แน่นอนก็คือเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
วันนี้ทางสบคเองเนี่ยช้ามากในการตัดสินใจเรื่องเหล่านี้นะครับ
คือความภาคภูมิใจในการที่มีผู้ป่วยเป็นศูนย์ในประเทศ
ผมว่าความภูมิใจเหล่านี้แลกไม่ได้เลยกับการที่
คนจำนวนเป็นล้านคนที่ต้องตกงาน
และเศรษฐกิจ จำนวนมากมายที่ต้องล้มละลาย
เพราะว่าไม่คุ้มที่จะแลกนะครับ
แพทย์สุรพงศ์ค่ะได้เสนอเพิ่มเติมอีกว่าในเวลานี้ค่ะ
ความกลัวโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องลดลงได้แล้ว
การกักตัวเหลือสิบวันก็ยังได้ค่ะ
เพราะบางประเทศก็เหลือเจ็ดวันแล้วและบางประเทศเองก็เหลือห้าวันด้วยซ้ำนะคะ
แต่ในแพทย์สุรพงศ์ก็มองค่ะว่าอุปสรรคมันอยู่ที่สบคค่ะ
ที่ยังมีการยืนยันว่าจะใช้มาตรการแบบเดิมโดยที่ไม่ได้ตั้งใจศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงของโรค
เพราะฉะนั้นนะคะ สบคหรือบุคคลที่รับผิดชอบต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจังค่ะ
และเปิดการท่องเที่ยวให้เร็วขึ้นกว่านี้
ซึ่งสอดคล้องกับดรธนงนะคะที่ส่งเสียงถึงนายกว่าตอนนี้ประเทศต้องคลายแล้วค่ะ
โดยจุดที่คลายนะคะก็คือยอมรับว่าโควิด สิบเก้า จะเกิดได้วันละกี่คนดูแลไหวหรือไม่
ซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องกลับมา
ทั้งการเจรจากับต่างประเทศและก็การเดินทางต่างก็ต้องเริ่มต้นขึ้นค่ะ
ยังมี สิบสี่ วันแล้วก็ออกมาทำงานได้เนี่ยแต่ มันอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อย ช่วย ในแง่ของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเลย
คนที่มาท่องเที่ยวอยู่ดีถูกกัก สิบสี่ วันคงไม่มีใครมา

คนที่จะมาทำงานอาจจะยอม
ถูกย้ายงานจากญี่ปุ่นมาเนี่ยอาจจะยอมถูกกัก สิบสี่ วันแล้วก็เข้าไปอยู่ในบริษัท
เช่นเดียวกับกรจติกาวนิชนะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ในสมัยนายกรัฐมนตรีอภิษฎเวชชาชีวะ

การท่องเที่ยวก็อาจไม่กลับมาระดับเดียวกับก่อนโควิด
สิบเก้า แต่จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆได้แน่นอนค่ะ
และก็ได้แนะเพิ่มเติมนะคะว่าควรปรับชุดความคิดยุทธศาสตร์ว่า
โควิด สิบเก้า ก็คืออีกโรคหนึ่งที่ต้องหาทางอยู่กับมัน
ซึ่งอดีตรัฐมนตรีกรนะคะก็ได้มองว่า
ประเทศไทยค่ะยังยึดกับหลักยุทธศาสตร์
ก็คือต้องรักษาความเป็นศูนย์ในแง่ของจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อ
ซึ่งนั่นค่ะหมายความว่าเราต้องปิดประเทศต่อไป
ซึ่งมีผลข้างเคียงกับเศรษฐกิจค่ะ
และเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าหลายคนพูดกันว่า
สมดุลที่สังคมไทยรับได้คืออะไร
หากผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการปิดประเทศอยู่ในผลกระทบที่รับได้
ก็ต้องปิดต่อไปเพื่อที่ให้ประชาชนปลอดภัยอย่างสิ้นเชิงจากโควิด สิบเก้า
แต่ถ้ามองว่าเริ่มรับไม่ได้ก็ต้องหาจุดปลอดภัยค่ะ

คุณกรยังเน้นย้ำอีกว่าเรื่องของปากท้องนั้นสำคัญที่สุดค่ะ

ซึ่งที่ผ่านมาค่ะเข้าไม่ถึงมาตรการเยียวยาของรัฐบาล
ดังนั้นเนี่ยทีมเศรษฐกิจต้องปรับจูนนโยบายมาตรการต่าง
เพื่อให้กลุ่มสายป่านสั้นเหล่านี้เข้าถึงได้ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับนักท่องเที่ยว

เพราะคุณกรนั้นมองว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะคะ
จุดแข็งในอนาคตก็ยังคงเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ซึ่งถ้าปล่อยให้ผู้ประกอบการล้มหายตายจากไปหมดในช่วงนี้
เมื่อสภาวะกลับมาสู่สถานการณ์ปกตินะคะก็จะฟื้นตัวยากค่ะ
โดยอดีตรัฐมนตรีคลังได้เสนอว่ารัฐบาลควรจัดหาซอฟต์โลน

ประมาณค่ะ ในส่วนนายแพทย์สุรพงษ์นะคะเสนอว่า
รัฐบาลต้องมีมาตรการอัดเงินทุนเข้าไปค่ะ
ซึ่งรัฐบาลค่ะต้องให้โอกาสในการสะสมเงินทุน
บอกว่าจะให้ธนาคารพาณิชย์ตั้งวงเงินเอาไว้ประมาณห้าแสนล้านบาท

ถึงวันนี้นะคะ ห้าแสนล้านบาทนั้นปล่อยไปได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเท่านั้น

เพราะธนาคารพาณิชย์นะคะต้องป้องกันตัวเอง
ฉะนั้นค่ะรัฐบาลเองก็จะต้องพร้อมที่จะอัดเงินทุนเข้าไปค่ะส่วน
จะเป็นอย่างไรนะคะไปฟังเสียงจากนายแพทย์สุรพงษ์กันค่ะ คือสองล้านล้าน แล้วรัฐบาลค้ำประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธนาคารพาณิชย์ถึงจะกล้าที่จะปล่อย แล้วถามว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นไหมเป็นไปได้ รัฐบาลเองก็พร้อมที่จะต้อง ออกเป็นพันธบัตรให้ธนาคารประเทศไทยไป มาซื้อ

เช่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ร้อยปี
ซึ่งอาจจะประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านล้าน สี่แสนล้าน

อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคือปีละเท่าไหร่
ปีหนึ่งก็อาจจะแค่ประมาณสัก สี่ร้อย ล้าน

ที่มีคำถามกันว่ายังเป็นหัวรถจักรเศรษฐกิจไทยอยู่ไหมนะคะ
คำถามนี้ค่ะ ดอกเตอร์ธนงนะคะ มองว่า
แต่ที่ดรธนงห่วงนะคะก็คือ
ถึงแม้จะกลับไปจุดก่อนเกิดโควิด สิบเก้า
ก็ต้องเข้าใจว่าประมาณสิบปีก่อนหน้าค่ะ
เศรษฐกิจไทยเติบโตเฉลี่ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขณะที่ประเทศอื่นนะคะเช่นเวียดนามหรืออินเดีย

เนื่องจากราคาน้ำมันตกนะคะแต่ในแง่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ไปเร็วกว่าไทยค่ะซึ่งนั่นก็คือจุดที่ไทยสู้ไม่ได้นะคะ

เขาเรียกอยู่ในกับดักรายได้ของประเทศ

ตรงเนี้ยจะทะลุมัน มีทางเดียวแหละ

ตัวอื่นมันมีอยู่แล้ว
โลกมีให้เราอยู่แล้ว หรือเรามีอยู่แล้ว
ทรัพยากรธรรมชาติไม่ต้องไปหวังหรอกนอกจากที่ดิน
มันขาดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์

มันเป็นพื้นฐานของ การต่อสู้ในในอนาคตเลย
อดคล้องกับนายแพทย์สุรพงศ์นะคะที่เห็นว่าการพัฒนาคนนั้นสำคัญ
สำคัญอย่างไรไปฟังนายแพทย์สุรพงษ์กันค่ะ
ของเรื่องการพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศละ

มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมากระจุกตัวอยู่ที่เดียวกัน

มันไม่ใช่ภาพที่จะสามารถใช้อย่างเดิมอีกแล้ว
ถ้าจะมอง ที่เมื่อกี้ผมพูดคือเป็นเรื่องระยะสั้นนะฮะอย่างเช่นเรื่องท่องเที่ยว
แต่ถ้ามองในระยะยาวคือพัฒนาอะไร

ซึ่งทำให้การศึกษาสามารถพัฒนาคนให้ตอบรับกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงได้
โดยยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในโลกเทคโนโลยีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศเทคโนโลยีชีวภาพหรือแม้แต่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ค่ะ
เพราะหากถามว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยพร้อมไหมนะคะคำตอบของนายแพทย์สุรพงศ์ก็คือยังไม่พร้อมเลยค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของจุดยืนของไทยบนเวทีโลกกันค่ะ
ด้วยระบบสาธารณสุขของไทยนะคะที่ดีเลิศ
ดังนั้นค่ะต้องเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจสุขภาพ
ทำให้ระบบสาธารณสุขสามารถพัฒนาเศรษฐกิจสุขภาพขึ้นมาให้เป็นเศรษฐกิจใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นได้ค่ะ
เพียงเท่านั้นนะคะในด้านการเกษตรก็ต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตในเชิงอุตสาหกรรมค่ะ
ต่อยอดในอุตสาหกรรมการเกษตรเฟื่องฟูมากขึ้นแทนที่จะขายแค่วัตถุดิบทางการเกษตรเท่านั้น
แต่ในการพัฒนาการเกษตรนั้นนะคะ อดีตรัฐมนตรีกรค่ะ ก็มองว่าควรให้ความสำคัญกับเกษตรกรด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะต้องมุ่งไปที่ผลประโยชน์ของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาในฐานะผู้ผลิตว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอย่างไรค่ะ
มากกว่าที่จะไปดูว่าพ่อค้าขายแข่งกับพ่อค้าต่างประเทศได้ไหม
ส่วนสำคัญที่สุดค่ะก็คือการช่วยให้เกษตรกรไทยสามารถเข้าถึงตลาดได้ด้วยตนเองค่ะ
ซึ่งคุณกรมองว่านี่เป็นประเด็นที่ท้าทายค่ะ
หรือการส่งเสริมให้สหกรณ์นะคะได้เป็นตัวแทนที่แท้จริงของเกษตรกรมีความเข้มแข็งมากขึ้น
แล้วทำหน้าที่แสวงหาตลาดให้กับเกษตรกรค่ะ
สุดท้ายนะคะ รัฐมนตรีกรเสนอเพิ่มเติมว่า
ไม่อยากให้กรุงเทพค่ะเป็นเมืองที่ต้องมีทุนหนาเท่านั้นถึงจะทำมาหากินได้
รัฐบาลนะคะควรจะทำให้เป็นเมืองที่ประชาชนทุกคนมีโอกาสอยู่ร่วมกันค่ะ
ทางออกเศรษฐกิจไทยจากสามอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ส่งเสียงถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐบาลนะคะ
เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้ค่ะ
ไทยสามารถกลับมาเป็นศูนย์กลางอาเซียนแล้วก็ก้าวไปยืนบนเวทีโลกได้อีกครั้งค่ะ เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด